ชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย กลับมา
ก็รอคลายปมประเด็นต่างของโหลาแซ่บของเรา

ตลอดเดือนตุลาคมนี้เลย
กับพวกเราทั้งสามคนรวมถึง

เบรกนี้ให้
ให้พี่ใหญ่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอาแม่สิ
การงานเรื่องลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย

คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะคุณตำรวจ

ถามว่านุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในเดือนนี้

สำหรับคนที่หนุ่มสาวที่เจ้านายเลิฟมาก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

จะเป็นยังไงรู้ไหมทำอะไรแล้วมุ่งมั่นตั้งใจเข้าเป้าตลอด เดือน ธันวาคม ผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมจะเด่นที่สุด
เรื่องนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ
เขาเข้าทำงานแล้วก็ขยันขันแข็ง

อาจารย์ แต่ถ้าสมมติใครนะคะที่ไม่ได้อยู่ในแบบว่าสองเดือนนี้แล้วอยากได้รับความรักความเมตตาจากเจ้านายบ้าง อาจารย์มีวิธีเสริมบ้างไหมคะ มาก ใช่เราอยากทำไงคะ มีวิธี โต๊ะทำงานก่อน
ค่ะโต๊ะทำงานที่สำคัญต้องมี

บางคนสร้างภาพทำให้โต๊ะทำงานยุ่งเข้าไว้

อันนั้นก็ไม่ได้ผลเหรอแบบ

เพราะว่าเธอยุ่งแบบเธอยุ่งแบบอยากย้ายขึ้น

ไม่เป็นระบบไม่เป็นระบบ ไม่เป็นระเบียบ
โต๊ะทำงานที่สำคัญเขาเรียกว่า

เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เจ้านายรักเนี่ย
ตามหลักฮวงจุ้ยต้องจัดโต๊ะทำงานให้ดี

จะต้องเก็บทุกอย่างให้เป็นระเบียบ

แปลว่างานทุกอย่างเสร็จสิ้นวันต่อวัน

อย่าเปิดคาไว้ให้ปิด

อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สอง
จัดวางสำคัญมาก

เอาคางคกคาบเหรียญเหรออาจารย์ ดีเหรอคะอาจารย์ มันเรื่องเกี่ยวกับอะไรเคยเห็น อันนี้จะเกี่ยวกับ
เรื่องเรื่องแรกก็คือเรียกเกี่ยวกับเรื่องการเงิน

แสดงว่าเราได้เลื่อนตำแหน่งถูกไหม

คือเป็นวิธีการง่าย

แนะนำไหมว่าแบบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ไหนบ้าง

เจ้าพ่อกวนอูอันนี้ก็คือ
พักสีแดงอ่าถูกต้องอันนี้จะไปที่สารเจ้ากวนอู

ก็จะทำให้เรียกว่า
เวลาเราไปขอพรบารมีจากท่านเนี่ย

เนี่ย รักเราเอ็นดูเรา

ขอเอาแย่งตัวกัน

เรื่องจัดโต๊ะเรื่องหา
คางคกคางคกคางคกไม่ใช่

จบประเด็นของพี่กาวไปแล้ว ช่วงหน้าค่ะมาดูประเด็น ใช่
ไม่ได้ไม่ได้สะกิดปัดหน้าโต๊ะของอาจารย์
ช่วงหน้านะคะมาดูประเด็นแซ่บ

แล้วหัวยุ่งมาก เออ
อะไรอะไม่ใช่ว่าถ้าตีอย่างนี้อะไรฮะ

เรื่องเงินนะเรื่องเงินนะ

นึกว่าพวกซุมบ้า